สวัสดีครับ
เรียน ท่านประธานที่เคารพ
ผม ณัฐวินเปลี่ยนศรีสมาชิกวุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ขอใช้เวลาของรัฐสภาแห่งนี้
อภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม
ที่สมาชิกเสนอเข้ามาสู่การพิจารณาจำนวน สิบสาม ฉบับ

รัฐธรรมนูญนั้นแม้ จะเป็นกฎหมายสำคัญสูงสุดของประเทศ
ที่วางโครงสร้างการปกครองกำหนดกรอบกติกา
ความสัมพันธ์ของ อำนาจฝ่ายต่างๆในบ้านเมือง
ซึ่งตามหลักการนั้นควรจะแก้ไขยาก
ไม่ควรจะได้รับการแก้ไขอย่างพร่ำเพรื่อ
แต่ลำนูนก็เหมือนกฎหมายอื่นหรือสิ่งอื่นในโลกนี้ครับ
เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปผ่านไปสถานการณ์ความจำเป็นต่างๆเปลี่ยนแปลงไป
อาจจะเกิดความล้าสมัยไม่เหมาะสมก็ย่อมย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
นั่นคือรัฐธรรมนูลแก้ไขได้
ผมพูดอย่างนี้ หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าเอาแล้วทำไมครั้งที่แล้ว ที่มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น
แล้วก็ล้มเหลวนั้น ผมคิดว่าเพราะว่าท่านไปทำเรื่องที่ยาก
ถ้าเป็นกีฬา เรื่องนี้ต้องเรียกว่าท่านเลือกเล่นท่ายาก
ซึ่งปกติจะมีคะแนนสูงนะครับแต่โอกาสพลาดก็มีมาก
ท่านเล่นหกต่ำหกสูง ตีลังกากลับหน้ากลับหลัง
แถมยัง ใส่เกลียวเข้าไปอีกสองรอบนะครับเพราะงั้นก็ไม่สำเร็จเหมือนเช่นที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ทั้งในหลักข้อกฎหมาย
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยเป็นแนวทางไว้แล้ว รวมทั้งข้อเท็จจริงที่ว่า
แก้อย่างนั้นมันอันตราย แก้อย่างนั้นมันจะทำให้บางเรื่องยุ่งนะครับ
คราวนี้เมื่อท่านเสนอเข้ามา ทั้งสิบสามฉบับ เยอะนะครับ
แต่ก็เป็นการเสนอแก้ไขรายมาตรา ซึ่งก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยและก็แนะนำของศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับ ส่วนจะเหมาะจะควรหรือไม่นั้น
อย่างน้อยที่สุด ก็ได้เข้ามาในช่องทางที่ถูกต้องแล้ว
เดินต่อไปได้ครับ รวมทั้งในโอกาสนี้เมื่อ
เข้ามาในช่องทางที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสที่สมาชิก วุฒิสภานะครับ
ซึ่งพวกเรา ถูกต่อว่าต่อขานมาตลอด
ว่าทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองเป็นอุปสรรค ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตลอดนะครับ
คราวนี้เมื่อท่านเสนอเข้ามาเป็นรายมาตรา ท่านจะตัดทอนสิ่งใด
ท่านจะเพิ่มเติมสิ่งใด แม้ว่าสิ่งนั้นจะกระทบต่อสิ่งที่
พวกเราถูกกล่าวหาอยู่ตลอดว่าเป็นอำนาจเป็นผลประโยชน์ของพวกเรา
ท่านทำได้เต็มที่นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่า
เพื่อนสมาชิกวุฒิสภา พวกเราจะพิจารณาอย่างตรงไปตรงมาด้วยเหตุด้วยผล
ถ้าสิ่งนั้นชอบด้วยกฎหมาย เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน
เป็นไปเพื่อ ให้เกิดผลดีต่อส่วนรวม
ไม่ต้องมากังวลว่าพวกเราจะไม่เห็นด้วยทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อเท็จจริง
ทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อกฎหมายและเหตุ และผลของแต่ละเรื่อง
นะครับทีนี้ผมมาดูแล้วเนี่ยว่า แล้วเราจะพิจารณาร่างทั้งสิบสามฉบับยังไงนะครับ
เยอะนะครับสิบสามฉบับ มีทั้งฉบับเดียวรวมหลายเรื่อง
มีทั้งฉบับเดียวเรื่องเดียวประเด็นเดียว มีทั้งฉบับเดียวเรื่องเดียวหลายประเด็น
แล้วก็มีทั้งที่ซ้ำกัน ซ้ำและตรงกัน ซ้ำแล้วก็ไม่ตรงกันมันเยอะนะครับ
คงอภิปรายไม่ได้ทั้งหมดว่าอะไรดีหรือไม่ดี ผมก็เลยมาจับหลักนะครับว่าถ้าอย่างนั้นผม
พิจารณากลับกันนะครับ จับเอาหลักตรงที่ว่า อะไรบ้างที่เป็นสาระสำคัญ
อะไรบ้างที่เป็นหัวใจของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งไม่ควรจะเอาออกไป
ซึ่งไม่ควรจะปรับแก้ไขให้ผิดเพี้ยนไปจากหลักการหรือเจตนารมณ์ดั้งเดิมที่มีอยู่
ก็จะจับร่างแต่ละร่างมาขึงดู ว่าฉบับใดไปตัดไปแก้หลักการสำคัญหรือเจตนารมณ์เหล่านั้นในรัฐธรรมนูญหรือไม่
ถ้ามีก็ไม่รับครับ ถ้าไม่มีก็รับนี่เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ
ถึงแม้จะใช้หลักนี้แล้วก็ตามผมก็ยังพบว่า มันมีหลายประเด็นมาก
คงไม่มีเวลาเพียงพอที่จะใช้ในการที่จะอภิปรายลงไปทุกๆประเด็น
อภิปรายเฉพาะสักสองสามประเด็นที่สำคัญสำคัญครับประเด็นแรกครับ
พูดกันเยอะแล้วนะครับพูดกันแทบจะ ทุกชั่วโมง
ทุกทุกการอภิปรายก็คือมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
มาตราสี่ร้อยสี่สิบสี่ที่ตัดบทลงโทษที่รุนแรงนะครับ
ตั้งแต่พ้นจากตำแหน่งสิ้นสุดสมาชิกภาพ ตัดสิทธิ์ทางการเมือง
เผลอๆไปถึงขั้นติดคุก กับนักการเมืองทั้งที่เป็นสส
สวรัฐมนตรีรวมไปถึงเจ้าที่ของรัฐที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติม
รายการในงบมารายจ่ายของรัฐ เรื่องนี้มองง่ายง่ายนะครับว่า
มันไปทำลายหลักการสำคัญอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายแล้วนะครับ
ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างหนึ่งนั่นคือคือมุ่งการปราบโกง
มุ่งการปราบการทุจริตคอร์รัปชันที่ทำกันมายาวนาน จนเป็นที่เอือมระอาแล้วก็ ทำให้
ประเทศเราจมปักอยู่กับการเป็นประเทศที่แก้ไขปัญหาคอรัปชั่นไม่ได้สักที
เป็นอุปสรรคปัญหาต่อการพัฒนาประเทศตลอดมา ปล่อยประเด็นนี้ออกไปก็เหมือน
แก้มัตราสัง นะครับป่าช้าแตกแน่นอน ปล่อยให้มีการคอ
ชั่นอารวาสหลอกหลอนประชาชนกันอีกรอบ เพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดแล้ว
ประเด็นนี้รับไม่ได้ แล้วก็อาจจะต้องย้ำว่ารับไม่ไหวนะครับ
อีกมาตราหนึ่งครับ มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อันนี้ก็สำคัญพอกันนะครับ ที่แก้ไขยอมให้สสสว.
รวมไปถึงรัฐมนตรี ใช้สถานะหรือตำแหน่งหน้าที่
เข้าไปก้าวไก่แทรกแทรงการแต่งตั้งโอนย้ายเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนเงินเดือนไปจนกระทั่งถึงให้พ้นตำแหน่ง
ข้าการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันนี้ผมต้องบอกว่า
เห็นแล้วแสลงใจผมมากเลย เพราะผมเจอจริงแล้วก็เจ็บจริงมา
ด้วยตัวผมเองในเรื่องนี้ คงยอมให้ร่างที่มีเนื้อหาอย่างนี้
ผ่านไปไม่ได้เช่นเดียวกันครับผมอยากจะเรียนว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น
ไม่ใช่พนักงานไม่ใช่คนงาน ไม่ใช่ยามไม่ใช่รปภ.
หรือคนรับใช้ส่วนตัวในบ้าน หรือในบริษัทของท่านนะครับ
ที่ท่านนึกจะโอนย้ายสับเปลี่ยนหน้าที่ลงโทษ
ไล่ออก ปลดออกได้ตามอำเภอใจทำไม่ได้นะครับ
ท่านอาจจะคุ้นเคยในระบบของท่าน แต่ในระบบราชการของพวกเรา
เรามีระบบคุณธรรมคุ้มครองอยู่ ท่านท่านอย่าไปยุ่งกับ เอ่อ
เขาเลยนะครับปล่อยให้เขาอยู่กับระบบคุณธรรม
ซึ่งมันดีอยู่แล้วนะครับผมประสบมาด้วยตัวเองครับ
ที่มีการโอนย้ายอย่างไม่เป็นธรรม ไม่เป็นตาม ระบบคุณธรรม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินแต่เป็นไปเพื่อความสะใจ
เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์พักประโยชน์พวกและญาติพี่น้อง
มันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดแล้วครับไม่น่าลื่นลมแต่อย่างใด
สุดท้ายแม้ผมจะต่อสู้ฟ้องร้อง เรียกหาความเป็นธรรม
และได้กลับคืนมาในที่สุดแต่ก็เป็นไปอย่างโดดเดี่ยว
เป็นไปอย่างใช้เวลายากลำบากและเต็มไปด้วยอุปสรรค
นานาประการนะครับ ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีก
ต้องขอบคุณท่านผู้เสนอยตินะครับในสองมาตราในสองมาตรานี้
ที่ท่านรับปากจะไปแก้ไข ให้กลับไปยังหลักการเดิมทั้งสองมาตรา
ในชั้นกรรมาธิการนะครับแต่ด้วยความเคารพครับ
ว่าในชั้นนี้รับไม่ได้จริงๆส่วนในชั้นกรรมาธิการวาระสองสามนั้น
ก็ขอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับประเด็นที่สองครับ
มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองเรื่องการให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็น
นายกรัฐมนตรีหรือที่เรียกกันว่าการปิดสวิตช์สว.
เรื่องนี้ต้องพูดกันให้ชัดครับจะมาพูดเอามัน
คำหนึ่งก็ปิดสวิตช์สวสองคำก็ปิดสวิตช์สวไม่ได้ครับ
พวกผมสวแม้จะอายุมากกันแล้ว ไฟน้อยกันแล้วนะครับ
แต่จะมาให้ใครปิดสวิตช์ง่ายๆโดยไม่มีเหตุไม่มีผล
จนกระทั่งไปถึงขั้นที่ข่มขู่คุกคามหรือเหยียดหยามในประการต่างนั้น
ไม่ได้หรอกครับแต่ แต่ถ้าท่านมีเหตุผลมาพูดกัน
ผมกระซิบเบาๆนะครับเราปิดสวิตช์เราเองได้ครับ
มาที่เหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดอำนาจตรงนี้ของสวครับ
ในการรับรองให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีครับ ต้องบอกว่าในหลักการแล้วนี่
เสียงของสมาชิกวุฒิสภาไม่ใช่เสียงชี้ขาดในการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีหรอกครับ
ผู้ที่มาเป็นนายมตรีนั้นถ้าไม่มีเสียงสนับสนุนในสภาผู้แทนที่มากเพียงพอ
เป็นนายกไม่ได้หรอกครับถึงเป็นได้ก็บริหารประเทศต่อไม่ได้
เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงในทางการเมือง เมื่อตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งนั้นท่านเข้ามาเพราะเสียงสนับสนุนของ
สส อย่างพวกเราในห้องนี้แหละครับ ไม่ได้ไม่ได้มีเสียงสนับสนุนของสว
ไม่มีเสียงสนับสนุนของสวสักคนเดียวท่านก็เป็นนายกได้อยู่แล้วนะครับ
ท่านเป็นโดยเสียงสนับสนุนของสสไม่ใช่เสียงสนับสนุนของสวนะครับ
เรื่องนี้ผมคิดว่าพวกเราสวโดนด่าฟรีครับ
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่ง มีคนเอากระดูกมาแขวนคอให้โดนด่าฟรีมาตลอด
เหตุผลที่สองครับ การให้สวออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
เป็นผลของการทำประชามติพร้อมๆกับการรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับ
เป็นฉันธามติของประชาชนนะครับ ไปหักดิบยกเลิกดื้อๆไม่ได้นะครับ
ถ้าจะทำก็ต้องไปย้อนต้นทางทำประชามติมาเสียให้ถูกต้อง
เหตุผลที่สามนะครับที่ว่า เรื่องนี้ ทำไมถึงจะ
ไปยกเลิกไม่ได้นะครับก็เพราะว่าเรากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ในบทเฉพาะการนะครับมันจะสิ้นสุดไปกับบทเฉพาะการ
ก็อีกแค่ปีสองปีนะครับถึงเวลานั้นสวิตช์พวกเราปิดเองครับ
ไม่ต้องมีให้ใครมาไล่ปิดอีกต่อไป เหตุผล สุดท้ายที่ผมอยากจะพูด
ที่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่า สวเราไม่ได้มาจากประชาชน
การมามีเสียง เลือกหรือให้ความเห็นชอบตัวนายมตรีนั้น
ในทางหลักการแล้ว มองยังไงก็ไม่ไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกครับ
ใครๆก็ทราบนะครับในสถานการณ์ปกติมันไม่ควรมีอยู่นะครับ
แต่ผมอยากให้พวกเราตั้งสติกันแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมนะครับ
อยากเรียกร้องให้เราทำใจกว้างๆว่าในความเป็นจริงที่ผ่านมานั้นเนี่ย
เราเป็นประชาธิปไตยกันจริงหรือเปล่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักการอย่างสวยหรู
อย่างนั้นหรือบ้านเมืองเราที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายมืดมนต์
อย่างหลายปีที่ผ่านมานั้นเป็นเพราะอะไรฝีมือใคร
ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะพวกผมแล้วครับ แต่ที่มันยุ่งมันมืดเพราะใคร
ท่านไปพินาดูครับที่ผ่านมาใครกัน ที่อาศัยประชาธิปไตยบังหน้า
สมคบกันโกงกินคอรัปชั่น สารพัดจนบ้านเมืองเสียหายย่อยยับ
ที่ผ่านมาใครกันที่ดำเนินนโยบายผิดพลาดจนบ้านเมืองเสียหายแทบล่มจมล่มสลาย
ไม่ต้องพูดว่านโยบายเรื่องอะไรท่านก็คงจะทราบกันนะฮะ
และใครบ้างที่รู้แก่อำนาจอาศัยเสียงข้างมาก
ที่ผ่านกฎหมายใดตามอำเภอใจ
โดยเฉพาะกฎหมายนิรโทษกรรม ที่ทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างย่อยยับ
ไม่ฟังเสียงใครๆจนกระทั่งประชาชนต้องออกมาเดินขบวนขับไล่
กันเต็มถนนเป็นล้านล้านคน แน่นอนแล้วครับ
นักการเมืองและพรรคการเมืองที่ดี มี แน่นอนแล้วก็มีอยู่มากด้วย
แล้วก็มีอยู่ในสภาแห่งนี้เยอะด้วยนะครับ
ซึ่งผมเคารพนับถือชื่นชมพวกเขาเหล่านั้นอย่างเต็มที่นะครับ
แต่เสียดายเหลือเกินนะครับว่าเรายังมีนักการเมืองที่ดี
ไม่มากพอที่จะไปต้านทานนักเกินเมืองที่ไม่ดี
ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าด้วยเหตุและผลข้อบกพร่องอย่างนี้นะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงได้มีบทบัญญัติต่างๆเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ซึ่งรวมถึงเรื่องบทเฉพาะการที่ให้สวเราเข้าไปมีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นเรื่องชั่วคราวแค่ห้าปีเท่านั้นนะครับ
ครับคงจบประเด็นที่สองครับ
เรื่องที่สามนิดเดียวครับเรื่องยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกประเทศมี
มีในรูปแบบต่างๆกันเพื่อกำหนดเป้าหมายและทิศทางระยะยาวของประเทศที่เดินไป
เรื่องนี้สำคัญยังไงครับแม้แต่เราเองธุรกิจเล็ก
ยังต้องมีเป้าหมายยังต้องมีแผนของตัวเอง
ต้องสำรวจทรัพยากรต้องพินาอุปสรรคปัญหา ข้อจำกัดต่าง
หาทางเลือกเพื่อบรรลุเป้าหมายของเราเอง
นี่ประเทศ ใหญ่โตกว่าบ้านกว่าตัวเราใหญ่โตกว่าครอบครัวของเราต้องไหนๆ
ไม่มีไม่ได้หรอกครับเพราะงั้นร่างที่เสนอมาในเรื่องนี้
ถ้าตัดเรื่องนี้ออกไปรับไม่ได้
แต่ถ้าเสนอว่าควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเนื้อหา
วิธีทำวิธีปฏิบัติวิธีขับเคลื่อนให้ดีขึ้นเนี่ย
ก็พอจะรับได้นะครับผมคงหมดเวลาตรงนี้
เราก็คงเกินเวลามาแล้วก็คงจะแค่นี้ครับ
อยากสรุปว่ารัฐมนุนนั้นแก้ได้ทำให้ถูกนะครับ
แล้วก็ประเด็นอะไรที่ผมคิดว่าได้อภิปรายมานั้น
ถ้ามันไปขัดกับหลักเรื่องพวกนี้ก็ด้วยความเคารพก็คงรับไม่ได้นะครับ
ส่วนประเด็นอื่นก็คงจะมีเพื่อนสมาชิกอภิปราย
ก็ ตัดสินใจกันอีกทีครับขอบพระคุณมากครับ